ออกหาปูแป้นคุณผู้ชมของดีเขาว่ากันว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
แหมเป็นของดีที่จังหวัดตราดเขาว่ากันว่าออกหากันหูเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ
แต่ก่อนที่จะออกไปทำอะไรที่ไหนอย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนเหลือเกินเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนกลางวันก็ร้อนด้วยเหมือนกันนะคะ
อะพื้นที่เขียวแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะยังดูไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไร
แต่ให้สังเกตเส้นสีขาวนี้นะคะเป็นเส้นที่แสดงถึงมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย
ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็ทำให้ตอนบนมีอากาศหนาว
อุณหภูมิบางพื้นที่ลดต่ำลงเหลือเลขหลักเดียวแล้วโดยเฉพาะยอดดอยยอดภู
ขณะที่ลมตะวันออกนะคะซึ่งเป็นลมฝนเนี่ยค่ะ
อบเอาความชื้นจากทะเลพัดขึ้นฝั่งจึงทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศ
รวมไปถึงภาคใต้เนี่ยช่วงนี้ฝนตกชุกฝนตกเยอะเลยทีเดียว
ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
ส่วนพื้นที่อื่นเป็นอย่างไรบ้างนั้นตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดนะคะ
จากข้อมูลของเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ถึงสิบสี่พฤศจิกายนค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานยอดดอยยอดภูอากาศหนาวแล้วนะคะดึกถึงเช้าเนี่ย
จะมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าฝนฟ้าขนองเล็กน้อย
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่แต่ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงด้วย
ส่วนอุณหภูมิบนพื้นราบวัดได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
อากาศร้อนปนฝนโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ช่วงที่มีฝนต้องระมัดระวังลมกระโชกแรงส่วนทะเลเรียบสงบดี
แต่จุดใดที่มีฝนตกคลื่นก็มีโอกาสสูงได้ถึงสองเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่จุดที่ไม่มีฝนทะเลคลื่นสงบดีค่ะ
แต่ว่าจุดที่มีฝนก็คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรหรือมากกว่าสองเมตรในบางจุด
พื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงร่วมด้วยนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเมื่อฝนตกน้ำรอการระบายกันด้วยนะคะ
เรียกว่าในช่วงนี้แม้จะยังไม่ได้มีประกาศออกมาชัดเจนแต่บางพื้นที่อากาศหนาวแล้ว
บางพื้นที่ฝนก็ยังคงตกอยู่จนมีสัญญาณและมีการพูดกันว่าหน้าหนาวปีนี้น่าจะมาแค่ช่วงสั้น
เท่านั้นเองยังไงก็ตามวางแผนชีวิตกันให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการทำงานรวมถึงการทำมาหากินค่ะ
อย่างปูแป้นที่นี่นะคะบอกเลยว่าเด็ดจริงๆเอาไปทำดองน้ำปลาหรือยำก็อร่อยอร่อยอุ๊ยดิฉันว่าดิฉันรีบหาก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวคนในพื้นที่เดี๋ยวเขาจะมาจองอุ้ยไปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ